มาดูคลิปฮือฮาในโลกออนไลน์อีกคลิปหนึ่งของวันนี้นะคะ
แล้วจะบอกว่าเป็นคลิปมุมหนึ่งก็น่ารัก
อีกมุมหนึ่งก็ไม่รู้สิอยากให้คุณผู้ชมได้ดูเองดีกว่า
ฉันตั้งชื่อคลิปว่าคนเกรงใจเมีย สองพันสิบเก้า เกรงใจยังไง

ต้องบอกว่าเป็นพ่อบ้านใจกล้า
ไม่ผมว่าถ้าเกิดภรรยาไม่มาเขาจะใจกล้ามากกว่านี้

คือจะบอกว่าคุณผู้ชายคนนี้ค่ะที่ยกมือประนมแล้วก็ขอเงินเมียหนึ่งร้อยบาท
เพื่อไปให้พริตตี้สาวที่มาร้องเพลงให้ฟังแบบนี้คุณเห็นใช่ไหม
เขาก็เลยแกล้งกันคนที่อยู่ในงาน

พริตตี้ไปบอกพริตตี้มาร้องเพลงมานัวเนียใกล้ๆซิ อยากจะลองของใช่เลยถูกต้องเลย แล้วเนี่ยค่ะแล้วเนี่ยค่ะ กลายเป็นภาพที่เห็นพนมมือก่อน อยากจะลองของไง สะกิด
แล้วก็ขอหนึ่งร้อยบาทเพื่อให้ติ๊บกับพิตตี้แล้วปรากฏว่าภรรยาโกรธไหม
ภรรยาน่ารักมากคือตั้งคันอยู่ด้วยไม่โกรธค่ะ ไม่โกรธ ไม่โกรธ ไม่โกรธ
แต่ถ้าเกิดภรรยาไม่มาไม่รู้ว่าเป็นยังไงนะ อาจจะไม่มีเงิน ปกติคุณผู้ชายภรรยาไม่มาเป็นยังไงคะ?
มากกว่านี้แน่นอนอาจจะมีการนั่งตรงนั่งตักอะไรไป
คือนั่งตักเขาเหรอคะ เขานั่งตัก ฉันใจไม่ดีแล้วสิคุณพูดอย่างนี้ ก็อะก็
ก็เขาก็ทำถูกต้องแล้วก็ขอเงินภรรยาร้อยหนึ่งอะไรให้ติ๊บไปใช่ไหม